พระอภัยกำลังนั่งเป่าปีอี้แออี้แออยู่ดีคุณ

เราอันตัวเราเป่าปีอยู่ดี
แต่เหตุฉะไหนชะนี้ถึงมีรถมาชนเราได้
จากนั่งปีนั่งเป่าปีก็เป็นนอนเป่าปี

คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนี้หน่อยนะฮะ
อย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวัง
รอวันนั้นให้เป็นดังฝัน
ขอพรจากฟ้าสวรรค์ให้สิ่งเลวร้ายที่มีนั้นดีขึ้นใหม่ ที่เคย กลับมาเติมเต็มช่องว่างที่ขาด แม้ฉัน เท่าไร โอ้ยพระอภั
เป่าปีอยู่ดีๆไอ้เราก็ฟังเพลงเพราะๆอยู่ดีๆอ้าวโครมโครมโครม คุณมันลุ้นมากเลยนะตั้งแต่ป้ายมาเอสเสาจะพ้นไหมหว่าเอามา
ถึงผีเสื้อสมุทรเอายังไงวะ ผีเสื้อ
สมุทรบอกไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นบอกรถที่ไหลไปทางนู้นแล้วไปเจอใครนี่สิฮะพระอภัยมณีเป่าปี่อยู่ดีๆ
ลงไปตรงนั้นเลยรู้สึก ว่าจะมีขาหัก ใช่
ด้วยมั้งน่ะนะฮะนี่คุณผู้ชมฮะคลิปนี้
เป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ

ซุ้มประตูวัดครูหาสวรรค์

ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังเจ้าของคลิป
ซึ่งก็คือรถบรรทุกสิบล้อคันนี้
คันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งตอนที่ไหลมาเนี่ยเหรอ

ไปหยุดที่พระอภัยมณีท่านให้นะครับ

รถสิบล้อบรรทุกเหล็กไว้เต็มคัน

แต่มาจอดแวะพักและทำธุระส่วนตัวอยู่ริมถนน
ช่วงใกล้แยกไฟแดงวัดกระแสบน

ขอนไม้หนุนล้อไว้เรียบร้อยแล้วนะ

แต่อยู่ดีรถมันไหล

รถมันยังแรงปีนขอนไม้หนุนล้อพุ่ง

และไปชนป้ายไม้จากนั้นไหลต่อไป

โอ้โหทั้งขาหัก

แต่รูปปั้นผีเสื้อสมุทรรอดไปอย่างวุดหวิด

เพราะว่าผมทั้งดึงเบรกมือทำอะไรทุกอย่างแล้ว เออ

ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

คุณต้องอัปเดตอาการพระอภัยมณีด้วยใช่ไหม คืออยากรู้พอ
นักข่าวของเราไปถึงแบบยังเจอนั่งเป่าปีอยู่เลย
หัวหน้ากู้ภัยจุดกระแสบนบอกว่าหลังเกิดเหตุ
คนขับรถบรรทุกบอกว่าจะรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมด

ป้ายหรือว่าพระอภัยมณีรูปปั้นนี้
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการประเมินราคาสินทรัพย์อยู่
นะฮะ แล้วทีนี้มีใครดำเนินการยังไงบ้างยัง ก็ตอนนี้ก็ให้ไป

ครูครับครูโสพลที่ที่วัดเขาครับครูเอ ตอนนี้เขาบอกเขามีประกันใช่ไหม

เดี๋ยวรอนะคนขับรถบรรทุกกลับมารับผิดชอบนะฮะ

เขามีสตอรี่อยู่พอสมควรนะคุณนะ
ก่อนหน้านี้ทางวัดนำพระอภัยมณีที่หล่อจากเหล็ก

แต่จู่ๆปีของพระอภัยมณีรูปปั้นเหล็กเนี่ย หายไปเมื่อปี หกสิบ คนที่ หายเหรอ
นำไปคนที่ขโมยปี่ของพระอภัยไปเป็นชายสติไม่ดี
ครับทีนี้เขาก็เลยย้ายฮะรูปปั้นเหล็กพระอภัยมณีเนี่ยขึ้นไปไว้ที่หอระฆัง แล้วก็มีการปั้นรูปปั้นปูนพระอภัยมณีขึ้นมาใหม่
ตั้งไว้ตรงซุ้มประตูนี้
สุดท้ายโดนชนตนจนได้นะฮะ

ชนได้ไม่มีใครโกรธ

โอ้โหเหตุการณ์แบบอุบัติเหตุ

ใช่ค่ะนี่คนพูดกันในโลกโซเชียลเยอะมากเลยนะ

พอหลังจากดูคนไม่มีใครเป็นอะไร
บางคนบอกว่าผีเสื้อสมุทรท่านมีอิทธิฤทธิ์

ไปตรงนู้นไปชนพระอภัยนู่น